มิคทองระยาต้องเรียกว่าพิษมิกสิใช่ไหม
เพราะว่าเพิ่งศึกออกมานะคะ
เข้ารับใช้ชาติเป็นที่เรียบร้อยนะ
แต่ไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะมีดราม่ามาแบบเบาๆในหมู่แฟนคลับนะ
เขาบอกว่านางเอกคู่ใจอย่างเซฟเซฟานี่เนี่ยที่จิ้นกันในจอ
ไม่ไปร่วมงานบวชปล่อยให้ที่สามาแรงร่วมซีนทุกช็อตเลย
ปาร์ตี้ส่งเข้ากรมทั้งงานบวชที่สระบุรี
งานนี้เซฟานี่เลยขอชี้แจงหน่อยค่ะ
ไม่ได้ไป
ใช่ไม่ได้ไปเพราะติดงานค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่งานนี้งานเดียว
เรามีงานอื่นด้วยแล้วช่วงนั้นเราเรียน ด้วย
มันเป็นแพลนมาหลายเดือนก่อนที่เราจะทราบว่าวันนี้คือวันบวช
แต่ว่าเราก็มีตัวแทนไปเป็นคุณแม่
ใช่คุณแม่ก็ไปค่ะแต่ว่าเราก็ได้ไปหาพระเหมือนกันก่อนศึก
ก็ไม่ดราม่าเนาะก็เป็นเรื่องของเวลาที่ไม่เวลาที่ไม่ตรงกันนั่นเองนะคะ
ถ้าว่างเนี่ยก็ไปแน่นอน มาดูเขามีผลงานร่วมกันในละครในจอก็แล้วกันเนาะ
เขาก็ส่งคุณแม่ไปแล้วนะคะแต่จริงแล้วมิคทองระยะเนี่ยโอ้โหเล่นละครกับใครก็จิ้นก็ปังไปหมด
สาอย่างนี้ปุ๊กลุ๊กอย่างนี้เซฟานี่อย่างนี้นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าหนึ่งในสามนี้จะมีใครเป็นตัวจริงหรือเปล่า
ก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปนะคะ